แม้ว่ารูปร่างจะเสียเปรียบคู่ชกก็ตามนะครับ
ก็บอกว่าการดูวีดีโอการชกของคริชชอถือว่ามีทักษะมวยไทยในระดับหนึ่ง
แต่ไม่กังวลเรื่องช่วงชกที่ยาวกว่านะครับเพราะว่าเคยชนะคู่ต่อสู้ที่รูปร่างสูงกว่ามาแล้วนะครับ
ซึ่งในน้ำหนักที่เท่ากันคู่แข่งย่อมมีช่วงแขนขาและก็ลำตัวที่บางกว่านะครับ
ก็หนาเจอยาวแล้วกันนะครับไฟ นี้อ่านะครับก็ใช้ความได้เปรียบเข้าสู้แล้วกันนะครับ
ส่วนนักฆ่าหน้าเปื้อนยิ้มโอ้โหฉายาน่ากลัวมากก็คือพงศิริมิตรสาธิตนะครับ
จากนี้ก็ยังต้องเจอความกดดันของเจ้าบ้านด้วยนะครับ

แล้วก็รวมไปถึงสภาพจิตใจหลังจากเก็บตัวที่ภูเก็ต
ก็ทำให้มีความมั่นใจที่จะลุ้นคว้าชัยในครั้งนี้นะครับ
นอกจากสองคนที่กล่าวมานะครับยังมีอีกหนึ่งนักสู้ไทยขึ้นสังเวียน
กลับมาขึ้นสังเวียนอีกครั้งในรอบ ห้า เดือนนะครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดคืนนี้นะครับ
ตั้งแต่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาทีครับ